จะพาไปรู้จักกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ที่ต้องผ่านมรสุมชีวิตมามากมายนะคะ
ทั้งตกงานนำซ้ำบางวันเนี่ย

จนสุดท้ายมายึดอาชีพทำทองม้วนขาย
แล้วก็นำเงินรายได้นั้นมาเลี้ยงครอบครัว
แล้วก็ดูแลลูกที่เป็นดาวนซินโรมด้วยค่ะ
เรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร
ติดตามกันในช่วงคนสู้ชีวิต
ทำไมมันต้องลำบากมาตั้งแต่เล็ก

อยู่โรงงานเกี่ยวกับผลิตเส้นใยสงเคราะห์

แล้วโรงงานก็ปิดกิจการลง
ตอนที่ไทยเมลอนเขาปิด
แล้วก็มามีคนนี้
ช่วงนั้นรายได้มันน้อยน้อยมากน้อย

แฟนเขาเอาสูตรมาที่แรกทำกันสองคน
ผมก็จะคิดแหละว่าถ้าทำสองคนสองแรงเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย
ผมก็ไปหางานทำอีกทำกันสองคน

ถ้าใครสั่งก็มาทำตอนเย็นหารายได้พิเศษ
อันนี้เป็นบ้านของปู่กับย่า
ก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกเหมือนกัน
หลังคาร่วงแม่ก็เอาถุงพลาสติกไปอัดไว้
พ่อไปทำงานพ่อก็แบบกินกินข้าวเปล่าอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
กินข้าวกับจานน้ำแล้วก็เกลือโรย
จนเนี่ยเล็บเนี่ยสิบเล็บเนี่ย เป็นจุดๆๆๆ
เหมือนคนขาดสารอาหารนะครับ
พอคลอดได้สักสิบวัน

พอแม่กลับมาอยู่บ้านแล้ว

คุณแม่น้องมิ้นเขาผิดปกตินะ
ใจเราคิดว่าน้องมิ้นต้องเป็นเด็ก

ต้องแบเบาะติดเตียงอย่างเดียวเลย
แต่ที่ไหนได้พอสองควบสามควบ
เขาจะมีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยค่ะ
พอเรียนจบปหก น้องมิ้นเป็นคอม
พี่ชายเขาทำงานเขาก็หาซื้อคอมในราคาถูก

แต่ถ้าคอมพังปุ๊บพ่อนั่งทำหนม
แม่ต้องเดินตามเขาแล้วเขาก็จะไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยไปหาอะไรทำไม่อยู่นิ่ง
บางทีลูกค้าสั่งขนมมาอย่างนี้
ต้องเดินตามมิ้นมามาช่วยกันทำขนม
แล้วเขาก็รู้เรื่องไม่ดื้อ
แม่จะเป็นฝ่ายวิ่งซื้อแป้งซื้อกะทิ
ส่วนพ่อก็รอผสมแป้งอยู่ที่บ้าน
ส่วนน้องมิ้นก็ติดสติ๊กเกอร์
จะมีส่งในราคาส่ง สิบห้า บาท
แล้วก็ไปขาย ยี่สิบบาทเราขายส่งสิบห้าบาท
แล้วถุงใหญ่ก็ส่ง สี่สิบห้า บาท
เขาก็แล้วแต่ลูกค้าไปขายห้าสิบหรือหกสิบบาทค่ะ
ช่วงนี้ก็คือได้อยู่ที่สาขาลบบุรี

มีอีกร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดคลองสอง
เขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยแล้วก็รับขนมไปด้วย

แล้วมันแต่มันก็ไม่ได้แล้วก็ติดต่อแล้วก็ไม่ได้
มีค่ะ ทองม้วนรักษายากแตกง่ายไม่รับดีฝ่า

ร้องไห้เราจะทำอะไรดี

หลายคนมีลูกอย่างเราอย่างนี้ค่ะ
บางคนก็ท้อแล้วก็อายการที่จะพาลูกออกไปข้างนอก

ความตั้งใจนะคะของคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ
นั่นก็คือคุณพ่อบุญเลิศคุณแม่สมพิษ
สู้ชีวิตนะคะส่วนน้องมิ้นเองก็เก่งมาก

ก็คือทองม้วนที่ครอบครัวนี้เขาทำ

นะคะ คือทีมงานบอกว่าตั้งวางตรงนี้นี่คือกลิ่นตีขึ้นมาเลย หอม
หอมมาก มันหอมจริงคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคุณจะสั่งคุณกิน
แล้วเหรอ ยังยังยังไม่ได้กิน คุณน่ะคุณแย่งกินก่อนเลยเป็นไงมั่ง โอ้ จะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมกลิ่นหอมมาก
เกินไปหลายคนเป็นกังวลว่าทองม้วนมันจะหวานป่ะมันหวานอยู่แล้วแต่มันหวานน้อยแต่เน้นไปที่กลิ่นหอม พอดีเลยพอดี
มากจริงแล้วนี่ข้างหน้าค่ะคุณผู้ชมเขาขายเป็นห่อแบบนี้นะ
สามารถซื้อไปขายซื้อไปทานได้เลย อืม
ใครที่สนใจจะรับรับไปขายต่อ
ก็ลองติดต่อดูนะคะทองม้วนทวีพลนะคะหมายเลขศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หก
เจ็ดสี่สาม หรือใครอยู่แถวแถวคลองหลวงสิบสี่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

ไป อุดหนุนได้ของดีของอร่อย แถมได้ให้กำลังใจด้วยนะครับ ใช่ อืม